คุณผู้ ชม ถ้าขับรถอยู่ตอนกลางคืนเนี่ย ยังไงฮะ
เห็นคลิปนี้เห็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ย
รับรองได้ว่าเป็นใครก็ตกใจ
คำถามคือผีหรือคน
ใช่ อะไรอะอยากเห็น
ไปดูดีกว่าเดี๋ยวบรรยายพร้อมๆกันค่ะคุณผู้ชมคุณต้องดูคุณต้องดู

ใช่คือเป็นผู้หญิงผมยาว
ก็เลยเป็นขาวดำประมาณนี้ด้วยนะคะ

แล้วก็ยังหาคำตอบกันอยู่นะคะ

เดี๋ยวก่อนคือถ้าถ่ายคลิปติดเนี่ยต้องเป็นคนแล้วล่ะ

แต่ว่าคือถ้าไปดูคลิปตัวเต็ม
ก็จะสังเกตว่าคนในรถก็จะถามว่าเฮ้ยนั่งทำไม

คือคำถามแรกที่ต้องถามว่าแกแกเห็นเหมือนฉันไหม
ใช่ต้องดับเบิ้ลเช็คต้องเช็คกันอีกรอบนึง
ว่าเฮ้ยทุกคนเห็นเหมือนเราหรือเปล่านะคะ
คลิปนี้ค่ะนายปวริสกาดกุลนะคะช่างภาพสำนักข่าวไทย
เป็นคนถ่ายไว้ได้ที่บริเวณถนนพระรามเก้า
ตั้งแต่ช่วงค่ำของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
ผู้หญิงคนนี้ใส่ชุดสีขาวดำผมยาว
นั่งอยู่บนท้ายกระโปรงรถเก๋งสีแดง
หมายเลขทะเบียน สามก.
ไก่สองเจ็ดสี่แปด อ่ามุมเมื่อกี้รู้แล้วเป็นคน

ใช่โอเคอยู่นะคะแต่ตอนขับเร็วนี่นั่งอยู่ยังไงนะคะ

ใช่ ล่าสุดก็ทุกคนก็สงสัยเหมือนกันกับเราเนี่ยแหละค่ะ
ผู้แชร์คลิปนี้นะคะไปกว่า สามหมื่น ครั้ง
เข้าชมคลิปสูงกว่า สอง ล้านครั้งแล้วนะคะ
จากนี้ก็ยังมีผู้ขี่รถจักรยานยนต์อีกคันนึง
ก็ถ่ายคลิปหญิงสาวนั่งบนกระโปรงรถเก่งไว้ได้เช่นเดียวกัน

ไม่ใช่แค่รถคันเดียวที่ถ่ายไว้ได้นะคะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้นายปวริสกาศกุลนะคะ

กับพันธุ์ตำรวจโทนพรศรีสุชาติ
รองผู้กำกับการหัวหน้างานสอบสวน
สถานีตำรวจนครบานหัวหมากค่ะ
เล่าว่าคลิปนี้เนี่ยถ่ายได้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

ขณะที่นั่งรถมาถึงบริเวณใต้ทางด่วนพระรามเก้า
ก็พบเห็นหญิงสาวนั่งบนกระโปรงรถเก๋ง
จากนั้นก็ขับรถตีคู่ไปกับรถเก๋งสีแดงค่ะ

ให้รถขับรถปาดหน้ารถเก่งคันที่เธอนั่งอยู่ไปเลย
แต่ว่าผู้ช่วยช่างภาพที่เป็นคนขับรถเกรง

ก็เลยตะโกนบอกคนขับรถเก่งแทนนะคะ
แต่คนขับเนี่ยไม่สนใจค่ะ

โอเปิ้ลคอซ่าสีน้ำตาลเทาค่ะ

ใช่ข้อหนึ่งแล้วเขาบอกว่าตรวจสอบชื่อไป
คือมีชื่อเจ้าของชื่อว่านายประเสริฐเผือกเล็ก
ถูกกรมการขนส่งทางบกระงับการใช้งานไปแล้ว
โอเคแต่เขาคาดว่าเป็นรถสวมทะเบียน
ก็เลยเตรียมเรียกเจ้าของรถสอบปากคำนะคะ
ส่วนด้านพันธุรกิจเอกสรายุทธ์จุณวัฒน์
ผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลหัวหมากค่ะ
ก็กล่าวว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยถือว่ามีความผิด
ตามพระราชบัญญัติจรจรทางบก
เบื้องต้นก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสายสืบ
เช็คภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
แต่ว่ายังไม่มีกล้องตัวไหนจับภาพเอาไว้ได้

เขาบอกว่านอกจากที่รู้ว่าสวมทะเบียนแล้วนะฮะ
ก็จะเรียกเจ้าของเข้ามาสอบปากคำใช่ไหม
ก็จะเรียกผู้หญิงมาสอบปากคำ

ผิดกฎพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะคะ

เรื่องนี้คนที่ติดตามในโลกโซเชียล

อยากจะรู้คำตอบโดยเร็วคุณเฟื่องระดาฝากไว้นะ
ได้ค่ะถ้าได้ที่มาที่ไปอย่างไร
เดี๋ยวจะมาแจ้งคุณผู้ชมนะคะแต่ว่าเป็นคน

แต่ที่ยังไม่แน่รอตำรวจเขาเรียกสืบสวนสอบสวนก่อน

กำลังพยายามคิดว่าด้วยเหตุผลคนใด
ที่ทำให้คนอยากไปนั่งกระโปรงหลังรถถ้า
ถ้าสติดีเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่ได้แบบ
แอลกอฮอล์หรืออะไรแบบนั้น
ผมตีไปประเด็นนี้หรือเขางอนกัน
แล้วผู้หญิงแบบว่าพยายามจะหยุดรถด้วย

ถ้าตกลงไปแล้วแบบเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาทำไงอะ
อนกัน อาจจะยังไม่ทันได้คิดถึงหรือเปล่า
แต่มีประเด็นนี้ค่ะในโลกโซเชียลแล้วก็มีอีกประเด็นนึง
ที่บอกว่าเอ๊ะหรือว่าไปจับได้เรื่องชู้สาวหรือเปล่า

เดี๋ยวนี้เรางอนกันขั้นนี้แล้วเหรอคะ?
แต่ที่สำคัญอันตรายเพราะวิ่งอยู่ในท้องถนน

จากอันตรายกับคนนั่งแล้วขอโทษนะคะ
คนที่ขับรถถ้าเกิดคุณตกลงมาแล้วเขาเกิดไปชนคุณเข้า

เดือดร้อนคือคนอื่นเดือดร้อนด้วยนะ